วันเสาร์นี้ค่ะทีมชาติไทยนะคะมีคิวที่จะอุ่นเครื่องกับทีมชาติจีน
ซึ่งไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดด้วยและเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาค่ะ
เตะทีมชาติไทยที่จะลงอุ่นเครื่องนี่แหละก็ได้เดินทางไปรายงานตัวแล้วค่ะ
นักเตะทีมชาติไทย ยี่สิบหก คนนะคะที่ถูกเรียกตัว
เพื่อที่จะเตรียมทีมทำศึกนักกระชับมิตร
ก็เดินทางไปรายงานตัวที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ยี่สิบเอ็ด คนด้วยกันนะคะ
ยี่สิบเอ็ด คนที่ว่านี้ก็นำมาโดยกวินธรรมสัจจานันท์ผู้รักษาประตูจาก โอ เอช ลูเวนทีมในลีกดิวิชั่นสองของเบลเยียม
รวมไปถึงสหรัฐอยู่เย็นแล้วก็ชาริวชะปุ๋ย
สองนักเตะที่กลับมามีชื่ออยู่ในทีมชาติอีกครั้งจากทีมเมืองทองยูไนเต็ดค่ะ
รวมไปถึงสุมัญญาปริสายจากทีมแบงคอกยูเนเต็ด
ส่วนอีกห้าคนที่จะตามมาสมทบในภายหลังนะคะก็มีชนะทิพย์สงกระสินแล้วก็ธีรศิลป์แดงดา
สองนักเตะที่ค้าแข้งอยู่ในเจลีกค่ะ
รวมไปถึงเฉลิมพงศ์เกิดแก้วจักรพันธ์แก้วพรมแล้วก็นูรุนศรียานเกม
ซึ่งการรายงานตัวในครั้งนี้นะคะพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
รวมถึงมิรวานรายวัชหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็ได้ให้โอวาทนักเตะทีมชาติไทยชุดนี้
โดยเกมอุ่นเครื่องนะคะระหว่างทีมชาติไทยกับจีนวันที่สองมิถุนายนนี้วันเสาร์นะคะ
แข่งขันกันที่ราชมังคลากีฬาสถานค่ะ เริ่มเข้าสัญญาณถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง สิบแปด นาฬิกานะคะ
ส่วนเกมการแข่งขันเริ่ม สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที